ท่านผู้ชมครับแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเนี่ย
แน่นอนว่ามีหลายหมื่นคน ค่ะ ห้าพันคนอยู่ในพื้นที่
ใกล้กับฉนวนกาซ่าพื้นที่สีแดงพื้นที่เสี่ยงภัย
ก็อบพยพกันมาได้เยอะแต่หลายคนยังออกมาไม่ได้
นะฮะแล้วแคมป์ทำงานที่เป็นสวนเกษตรหรือว่าแคมป์การเกษตร
ที่เขาเป็นแรงงานด้านการเกษตรอยู่เนี่ยเขาอยู่ใกล้ฉนวนกาซ่าด้วย
เมื่อวานนี้มีคุณแม่ของแรงงานไทยคนหนึ่งอยู่ที่อุดรธานี
นี่ฮะเพื่อนแรงงานของลูกชายโทรมาบอกว่าลูกชายโดนระเบิดเสียชีวิต
แม่บอกเพิ่งวีดีโอคอลคุยกับลูกชายช่วงเย็นค่ำตามเวลาในไทย
อีกครึ่งชั่วโมงเพื่อนโทรบอกบอกโดนระเบิดเสียชีวิต
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือนายจ้างเขายังให้ออกไปทำงานฮะ
ยังให้ออกไปเก็บผลซูกินี่ฮะ ค่ะทั้งทั้งที่อยู่ใกล้พื้นที่ที่มีเหตุโจมตีกันน่ะ
ห่างแค่สี่กิโลเมตร นายจ้างมีแรงงานไทยอยู่สิบกว่าคน ค่ะ
บอกถ้าไม่ออกไปเก็บซูกินี่เนี่ยใครไม่ออกไปเนี่ยจะให้ออก
ตอนนี้ยังอบพยพไม่ได้ก็เลยต้องไปทำงานก่อน
ก็ทำไปหลบลูกระเบิดไปแล้วเมื่อวานระเบิดลงนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเสียชีวิตไปสองนะหนึ่งในนั้นก็คือคุณแม่ที่อยู่ที่อุดรธานีนะ
คนไทยสองคนนี้นะครับเป็นแรงงานที่อิสราเอลนะฮะ
ดูหลุมระเบิดอะ ดูสิฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ทราบชื่อต่อมาเนี่ยนะฮะ หนึ่งในผู้เสียชีวิตคือนายศักดิ์สิทธิ์โคตรมีชื่อเล่นชื่อโด้
อายุสามสิบเจ็ดปี นี่แรงระเบิดนะฮะเกิดหลุมยุบ ลึกลงไปแบบนี้เลยนะครับ
หลังเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยคือนอกจากเพื่อนแรงงานไทยด้วยกัน
เขามีญาติญาติที่ไปทำด้วยกันด้วยนะฮะไปกันหลายคนเนี่ยสิบกว่าคนที่ที่สวนตรงนี้นะฮะ
ก็โทรมาบอกแม่กับญาติของคุณศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณโด่นะฮะ
ที่อยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีบอกว่าโด้ถูกระเบิดเสียชีวิตนะ
ทุกคนก็โอ้โหช็อกกันหมดนะฮะและคนที่ช็อกมากมากอีกคนนึงก็คือนุ้ยนะฮะ
คุณนุ้ยนี่เป็นแฟนของโด่นะครับ อยู่ที่อิสราเอลเหมือนกัน นะ ค่ะ
เธอก็วีดีโอคอลมาหาคุณแม่ของโด่คุณแม่ของแฟนนุ่มของเธอที่อยู่ที่เมืองไทย
นี่คุณนุ้ยนะฮะในวีดีโอคอร์ในโทรศัพท์เนี่ยร้องไห้
เธอบอกแคมป์คนงานที่เธออยู่เนี่ยมันอยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าแค่ สี่ห้า กิโลเมตร
เป็นพื้นที่สีแดงแต่นายจ้างบอกว่าต้องออกไปทำงาน
เมื่อวานให้ออกไปเก็บผลซูกินี่กัน มันคล้ายๆแตงกวาใช่ไหม นี่ฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยคุณนุ้ยบอกเธอบอกเธอป่วย
เธอเลยไม่ได้ออกไปเก็บกับเขาไม่งั้นเธอก็ต้องออกไปด้วยนะฮะ
เธอก็นอนอยู่ในที่พักส่วนโด่แฟนนุ่มของเธอเนี่ยออกไปที่ไร่
ไปกับเพื่อนคนงาน รู้ข่าวอีกทีคือระเบิดลง
แล้วลงไปตรงโด่พอดีฮะกับเพื่อนแรงงานอีกคนนึงเสียชีวิตสองคนนะฮะคนไทย
เธอบอก นี่คุณโด่ซ้ายมือนะ คุณศักดิ์สิทธิ์โคตรมีคุณนุ้ยบอกไม่กล้าแม้แต่จะออกไปดู
ไม่กล้าไปดูภาพก็ไม่กล้าดูฮะ ระเบิดลงหมู่บ้านนี่คุยกับแม่อยู่

คุณแม่ของคุณโด่อยู่ที่อุดรธานีนะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ

ลูกชายเนี่ยเคยแต่งงาน
กับหญิงสาวในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ

แล้วก็อย่าล้างเลิกลากันไป
จากนั้นลูกชายก็ไปทำงานที่อิสราเอล

ก่อนที่ลูกจะเสียชีวิตเมื่อวานนี้
วีดีโอคอลมาคุยกับแม่อยู่เลย
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตามเวลาในไทย

แล้วยังมีคนงานอีกคนนึงที่เสียชีวิตด้วย
แล้วก็บาดเจ็บด้วยเจ็บสาหัสด้วย
แม่บอกรู้ข่าวถึงกับเป็นลมนะฮะ

ที่ได้คุยแล้วก็เห็นหน้าลูกชาย

อยากเอาชีวิตแม่ไปแทนเลยนะ
ไม่เพียงแรงงานกลุ่มนี้นะฮะที่ถูกนายจ้างบังคับให้ทำงานนะครับ
คุณบอลซุปเปอร์บอลนะฮะเขาก็โพสต์คลิปตลอดนะ
เขาก็พยายามจะเป็นสื่อกลางแทนเพื่อนคนไทยที่เป็นแรงงานที่นั่นบอกนี่เห็นไหม
หลายสวนหลายไร่หลายแคมป์ เขายังไม่ให้หยุดนะฮะ ยังทำงานกันอยู่เลยอะ
ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลพื้นที่ฉนวนกาซ่าเสี่ยงแค่ไหน
หลายที่เนี่ยนายจ้างเนี่ยยังให้ออกไปทำงานครับ
เบิดครับ เบิดหมดครับ เบิ่งเลยครับ เบิ่งความใจดำของนายจ้างเลย
อยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงครับ ยูเอ็นฮับซ้อครับนี่
ผู้ใดบ่ลงเฮ็ดงานมันสิบอกไล่หนีอย่างเดียวครับ
สถานการณ์แบบนี้ทีนี้ไปไสครับ
ไปอยู่ที่ปลอดภัยหรือว่าไปอยู่ในแคมป์คนงานอื่นที่ไปฝากทำงานไว้ก่อนในที่ปลอดภัยอันนี้ก็มีนะ แต่ที่เขายังบังคับให้ทำงานอยู่อันนี้ก็มี ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวลองมาดูคลิปนี้ค่ะคือคลิปที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยก็
คือแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่อิสราเอลแล้วก็วีดีโอคอลมาหาภรรยา

แล้วระหว่างวีดีโอคอร์เนี่ยเสียงไซเรนเสียงระเบิด
แล้วเขาก็ต้องหมอบอยู่ในสวนนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ระวัง
ไป
โอ้โหนี่ค่ะคือแรงงานชาวไทยหมอบลงกับพื้นในสวนผลไม้
เสียงไซเรนดังตลอดนะคะแล้วก็จะได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น

ต่างคนก็ร้องด้วยความตกใจแล้วมีเสียงปืนอีก

นี่นะคะ
คือมันอยู่แค่ใต้ต้นผลไม้นะฮะ

คือวันนี้ทีมข่าวของเราได้ไปพบกับคุณจินตนานะคะอายุ

เป็นภรรยาของนายอาทิตย์อายุสามสิบสามที่ไปทำงานที่อิสราเอล
คือเธอบอกว่าคลิปคือสามีเนี่ยวีดีโอคอลแล้วก็คุยกัน
แล้วก็ส่งมาให้ดูสามีไปทำงานภาคการเกษตรไปเลี้ยงไก่
อยู่อิสราเอลมาสี่ปีกว่าแล้ว
จริงแล้วจะครบสัญญาจ้างในอีกหนึ่งปีเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้เป็นห่วงความปลอดภัยมาก
เป็นห่วงความปลอดภัยของสามีและเพื่อนแรงงานไทยยี่สิบกว่าคน

คืออยู่ในเขตตอนกลางด้านล่างของอิสราเอล
ห่างฉนวนกาซ่าสี่สิบกิโลแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าปลอดภัยหรือเปล่า
เหมือนกันค่ะในจ้างยังให้ออกไปทำงานทุกวัน
ยังต้องออกไปทำงานอย่างต่อเนื่อง แล้วออกไปทำงาน
ท่ามกลางเสียงเหล่านี้ค่ะ เสียงกระสุนเอยระเบิดเอย
จรวดมาตกใกล้กับสวนใกล้กับฟาร์ม
มีเสียงอย่างนี้ตลอดเวลาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
แรงงานไทยก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดหนียังไงคะ
ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่หมอบลงกับพื้นเพื่อความปลอดภัย
ไม่ได้มีหลุมหลบภัยอะไรเลย ปั่นจักรยานไปทำงานเนี่ย
ไปกลับวันหนึ่งเป็นกิโลเพราะในจ้างยังบังคับให้ออกไปทำงาน
กวัน คือเช้าวันเสาร์น่ะก็มีส่วนหนึ่งที่เขาได้ทำงาน
คือเขาจะรับวันหยุดถ้าอยู่ในฟาร์มไก่เจ้า ข้างๆที่ฟาร์มไก่แต่ระเบิดมาลง
แต่ที่นี่โชคดีที่วันนั้นแฟนเป็นวันที่แฟนยุทธ
ก็คือเก็บตัวอยู่บ้าน คือระเบิดระเบิดลงข้างฟาร์มไก่เลย
ใช่เจ้า ครับ ทุกวันนี้แบนก็ทำงานไปก็ระวังไปเพราะ เขายิงกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แปยังบอกเขาพักกันพ่องกาเอียเนาะ
คุณผู้ชมคะตัวนายอาทิตย์นะคะเล่าเหตุการณ์จากอิสราเอลผ่านวีดีโอคอลให้ฟังนะคะ
บอกว่าตอนนี้ตัวคุณอาทิตย์และเพื่อนขวัญเสียมาก
ต้องเสี่ยงชีวิตออกไปทำงานทุกวัน
กลัวมากนะคะแล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลมาช่วยเหลือ

ตอนนี้ทุกคนอยากกลับเมืองไทย
อยากจะให้ทางการไทยให้ความช่วยเหลือค่ะ
ดังเสียงระเบิดดังทั้งคืนนะครับ

เจ้า ตอนนี้ยังดังอยู่ครับ อืมครับ

บึ้มๆเนี่ย ครับผมมันมีเครื่องบินรบบินอยู่ข้างบนอยู่ตลอดเลยครับ

ครับตอนเช้านี่ไปทำงานอยู่ครับผม อ๋อ

ครับผมเพราะว่าบังคับไปครับเขาอยู่ไม่ไหว
นี่คือโดนนายจ้างด่าเลยครับไม่ไปทำงานครับ

เพราะว่ามันมันมันรุนแรงกว่าทุกปีไม่เคยเจออย่างนี้เลย ครับ อืม
ทีนี้ค่ะเรามีข้อมูลเพิ่มเติมจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเสริมงามนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าคนในพื้นที่อำเภอเสริมงามเนี่ยไปทำงานที่อิสราเอลก็เยอะนะ
แล้วมีแบบอยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าแค่สิบกิโล
เขาก็ติดต่อกลับมายังญาติพี่น้อง
บอกว่าตอนนี้อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยเลย
ต้องอยู่แต่ในที่พักออกไปข้างนอกไม่ได้ถ้าออกไปโดนยิง
แล้วปัญหาคือโทรศัพท์มือถือค่ะแบตกำลังจะหมด
ญาติก็เลยเป็นห่วงกลัวจะติดต่อกันไม่ได้

ก็ฝากผ่านทีมข่าวของเราให้เป็นสื่อกลางประสานรัฐบาลไทยให้ให้การช่วยเหลือนะคะ ในจำนวนสามหมื่นกว่าคนเนี่ย
ไม่ใช่มีแค่แถบภาคอีสานนะภาคเหนือก็ไปกัน เยอะนะฮะ คือ อ่าอย่างเมื่อสักครู่นี้เขาบอกถ้าหยุดนายจ้างก็ด่า ถามว่าเอาไม่ทำได้ไหมถ้าไม่ทำนายจ้างเขาไม่ให้อยู่ที่แคมป์ ค่ะ ใช่ เขาไล่ออกไปก็ไม่รู้จะหนีไปไหนค่ะ ไม่รู้จะไปยังไงให้ถึงด้านในเพื่อจะไปให้ถึง
แจ้งเตือนหรือว่าขอความช่วยเหลือซึ่งก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาถึงแล้วพาออกไปใช่ไหม